ส่วนช่วงนี้ไปเจอกับน้องพิชชี่วรทรสมกิจรุ่งโรจน์กันหน่อยวันนี้เธอนั้นมีเทคโนโลยีเจ๋งๆนะครับที่สามารถช่วยเก็บข้อมูลในการตีเทนนิส
แฟนกีฬาเทนนิสนั้นไม่ควรพลาดกับรายงานที่นี้ไปติดตามกันครับ
บริเวณที่ลูกบอลกระทบหน้าไม้ อัตราการเร่งของหัวไม้

ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถนำเอาไปใช้วิเคราะห์ช่วยปรับปรุงและพัฒนาการเล่นของนักเทนนิส
จริงๆแล้วเหมาะมากสำหรับ นักกีฬาที่ใช้เพื่อแข่งขัน
นักกีฬาที่แข่งขันค่อนข้างจะเหมาะมาก
ซึ่งมันสามารถที่จะเอาไปช่วยเก็บข้อมูล ว่าการตีของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน
เป็นตัวช่วยในการที่โค้ชจะเอาไปวิเคราะห์หาจุดบกพร่องและแก้ไขหรือปรับปรุง
มันอาจจะไม่ใช่เป็นจุดบกพร่องแต่ว่าสามารถต่อยอดให้มันดีขึ้นมาได้อีก
เพราะบางอย่างเนี่ยดูผิวเผินมามองไม่เห็น
แต่พอข้อมูลอย่างเงี้ยได้มาเนี่ยมันจะฟ้องเราว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ

จนถึงง้างแร็กเก็ตตีแบบช็อตต่อช็อต

สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งตีครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปี

พิชชี่ก็จะได้รู้ว่าตัวเองตีเป็นยังไงบ้าง

เจ้าตัวนี้ก็น่าจะช่วยประโยชน์ได้เยอะมากๆ

ดูสิ สุดยอดเลย

ถ้าฝึกอย่างจริงจังและตั้งใจแล้วก็
ระดับโลกคงไม่ไกลเกินเอื้อม

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน